แต่ไม่เกี่ยวกับนายพีชเรื่องในพีชจบไปแล้ว
สรุปแล้วอันนั้นเป็นเรื่องโอละพ่อนะคะ
แต่คราวนี้ไม่โอละพ่อไม่จกตาไม่ปลอม
ล่าสุดเขาบอกว่าทราบแล้วด้วยว่าคนที่ถูกเนี่ยเป็นชายชาวลาว
ขับรถเบนท์สปอร์ตหรูเนี่ยมาซื้อทั้งรางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะเป็นชุดไปแล้ว
ยังซื้อเลขข้างเคียงก็เลยถูกรางวัลแบบโอ้โหมากมาย
แต่ว่าเลขนี้ท่านได้แต่ใดมาเดี๋ยวเราไปฟังกันนะ
ใช่ค่ะ ซึ่งที่สำคัญที่บอกว่าเป็นเรื่องไม่โอละพ่อ
เพราะเจ้าของแผงเขายืนยันบอกว่ามาจริงเจอจริง
และถูกจริงเก้าสิบล้านบาทนะคะ
แผงนี้อยู่ที่บริเวณหน้าร้านโชคดำเนินกลางเมืองอุดรธานีนะคะ
คนที่ถูกรางวัลเป็นรางวัลเมื่อวานนี้แหละรางวัลที่หนึ่ง

เขาถูกไปสิบห้าใบถ้าเอาไปขึ้นเงินเนี่ยได้ไปเก้าสิบล้านบาท
แต่ตอนนี้ลูกค้ารายนี้ยังไม่อยากแสดงตัวนะ
เขาบอกว่าไม่อยากเป็นข่าว
เพราะว่าพอเป็นข่าวแล้วก็เดี๋ยวจะมีคนไปยุ่งกับเขา
ต่อมาวันนี้ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่แผง

ตั้งอยู่บนถนนอุดรดุษฎีเขตเทศบาลนครอุดรธานี

อายุหกสิบสองปีเป็นเจ้าของแผง

บอกเรื่องคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งได้รับเก้าสิบล้านบาท
ซื้อมาจากแผงของเขาเองแหละ
โดยผู้ที่เป็นคนดวงเห็งย้ำว่าเป็นนุ่มชาวลาว
ขับรถเบนท์มาจอดที่หน้าร้านช่วงที่มาซื้อนะ
แล้วก็ซื้อสลากชุดไปหลายชุดโดยเฉพาะเลขชุดรางวัลที่หนึ่ง
นอกจากนี้ซื้อเลขท้ายสี่
จำได้ว่าเขาซื้อเลขทะเบียนของเขาเอง
และหลังจากทราบว่าถูกรางวัลใหญ่
เขาก็โทรศัพท์มาบอกแล้วมาพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
นอกจากรางวัลที่ถูกถูกเป๊ะเลย

ทั้งหน้าแล้วก็หลังก็คือลบหนึ่งก็เป็นสี่สอง
บวกหนึ่งก็เป็นสี่สี่ไปอีกหลายชุดทีเดียว
ฟังเสียงเฮียเปี๊ยกเจ้าของแผงหน่อยค่ะ
เขามาประมาณวันที่เท่าไหร่ครับเนี่ยที่ที่จำได้ วันออก วันออก ประจำที่นี่ เขาซื้อไปเป็นชุดเลยใช่ไหมครับ ใช่ เขาคนขี่รถเบนซ์สปอร์ต อันนี้ที่เก้ามันเหลืออยู่ น่าน่าจะเป็นคนทาง ไม่ใช่ใช่เลยแหละเพราะว่าผมจำได้
ป้ายเหลืองอยู่แล้ว อ๋อ ผู้หญิงผู้ชายครับเนี่ย ใช่ผู้หญิงไม่กล้าซื้อชุดใหญ่ เขาบอกก่อนไหมว่าเลขนี้เขา
ชอบหรือยังไงครับเนี่ย คือ ผมจำได้ว่าน่าจะไปโดนทะเบียนรถเขาละ
ตอนนี้รายละเอียดเกี่ยวกับคนที่ถูกรางวัลคนดวงเฮงคนนี้เนี่ยนะคะ
เราก็รู้ได้จากเจ้าของแผงเท่านั้น
เพราะว่าเขายังไม่อยากเปิดเผยตัวใดออกมาเนี่ยนะคะ
จากรางวัลที่หนึ่งอย่างที่เราบอกไปเขาถูกรางวัลข้างเคียงด้วย
รางวัลเนี่ยเพราะว่าเขาซื้อหนึ่งชุดสิบห้าใบ

รางวัลข้างเคียงเนี่ยเขาก็ได้ไปไม่น้อยนะคะหนึ่งล้านห้าแสนบาท
แล้วก็รางวัลข้างเคียงอีกหนึ่งรางวัล

แต่อันนี้รางวัลนี้เขาเอาไปขึ้นสี่ใบเท่านั้นเองนะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวเหลือไว้จะเข้ากรุงเทพ
เดี๋ยวเอามาขึ้นเงินรางวัลที่กรุงเทพอีกครั้ง
ทีนี้ผู้สื่อข่าวพูดคุยไปพูดคุยมา
ก็ต้องถามแหละเอาจริงเฮียเปี๊ยกจริงหรือเปล่า
ใช่เรื่องนี้เพราะเรายังไม่เห็นตัวคนถูกไง

เจ้าของแผงยืนยันว่าจริงที่สุดเลย
เพราะว่าไปซื้อมาเองจากตลาดวังสะพุงจังหวัดเลย
ไปตรวจสอบต้นคั่วได้เลยนะคะยืนยันว่า
สามารถตรวจสอบได้นะคะแผงเฮียเปี๊ยกนะคะ
คนดวงดีนี่เขาก็ดวงดีจริงนะ
ดูซิได้รางวัลที่หนึ่งรางวัลข้างเคียงก็ไปกันหมดเลยอะ